มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจังหวัดระยองค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์นะคะคนร้ายอุกอาจค่ะ
ขับรถฟอร์จูเนอร์ไม่ทราบจำนวนนะคะเข้าไปยิงถล่มบ้านของนายกตี
ซึ่งเป็นนายกอบตชุมแสงที่ระยองนะคะแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าถึงขั้นว่าเสียชีวิต

ว่าคือลักษณะสเปะสปะยิงแบบ หวานๆใช่ค่ะ ยิงไม่มีเป้าหมาย
ยิงไม่มีเป้าหมายค่ะ คนร้ายไม่ทราบจำนวนนะคะใช้อาวุธปืนยิงถล่มบ้านของนายมนตรี
ศักดิ์พิบูรณรัฐอายุสี่สิบเก้าปีหรือว่านายกตีซึ่งเป็นนายกอบตชุมแสง
อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะเคราะห์ดีที่กระสุนปืนทะลุห้องนอน
แต่ว่ารอดตายอย่างบุดหวิดเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีสามครึ่งของวันที่ยี่สิบสี่
ตุลาคมที่ผ่านมานายกตีเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยตนเองกับภรรยา
แล้วก็ลูกสาวเนี่ยนอนหลับอยู่ในบ้านจู่ก็ต้องตกใจสุดขีดค่ะ
ตื่นขึ้นมาเพราะตอนแรกเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
หลังจากนั้นก็รัวเลยค่ะปั้งดันสนั่งลั่นบ้านเลยนะคะ
ขณะนั้นในห้องที่ถูกยิงถล่มมีตนเองนอนอยู่คนเดียว
ก็เลยพยายามทุกวิถีทางหาจุดกำบังกระสุนแล้วก็ใช้ปืนยิงตอบโต้ออกไปสองนัด
ไปสักประมาณห้านาทีเสียงปืนก็สงบลง
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนคนร้ายเนี่ยก็ขับรถยนต์หลบหนีไปนะคะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ใช้อาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมมในการก่อเหตุค่ะ
เพราะว่าตำรวจตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอหัวกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม.ตกเกลื่อนเลยนะคะ
แล้วนับจำนวนรอยกระสุนที่ทะลุฝาบ้านเนี่ยฝากำแพงบ้านเนี่ยยี่สิบเก้านัดค่ะ
นายมนตรีนายกตีบอกว่าสาเหตุครั้งนี้เนี่ยเขาคิดนะคะ
เขาบอกว่าน่าจะเกิดจากการทำงานในอบตชุมแสง
เพราะเขาก็พยายามย้อนกลับไปคิดว่าเอ๊ะเช็คลิสต์หน่อยสิ
ว่าเขาเคยมีเรื่องบาดหมางกับใครหรือเปล่า
ก็คิดไปคิดมาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ส่วนเรื่องธุรกิจก็บอกว่าธุรกิจเนี่ยธุรกิจอื่นไม่ได้ทำเลยนะคะ
นอกจากทำสวนยางพาราแล้วก็สวนสับปะรด
เพราะฉะนั้นเอาล่ะตกผลึกมั่นใจแล้วว่า
น่าจะเกิดจากงานในอบตที่ตนเองเป็นนายกอบตอยู่

เพราะก่อนหน้านี้ตนเองเคยไปตำหนิข้าราชการระดับผู้อำนวยการ
ในสำนักงานอบตรายหนึ่งนะคะ
เกี่ยวกับการทำงานแล้วก็มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องการให้ตำรวจตรวจสอบ

จะเป็นการที่ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่พอใจอะไรหรือเปล่า

เพราะนายกตีเขาก็ตั้งประเด็นนี้ไว้ประเด็นเดียวเลย
ใช่นะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจสอบพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้อีกที่ทำให้เป็นอุปสรรคนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยเสียที่จุดเกิดเหตุเนี่ย ก็เลยไม่ได้เห็นคนร้ายนะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องทำต่อหลังจากนี้คือ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่เป็นเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีค่ะ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้การจังหวัดระยองนะคะพลตำรวจตรีประพัฒเดชเกตพันธ์
ก็มีการประชุมชุดสืบสวนขี้คลายคดีหาคนร้ายนะคะ
ผู้การจังหวัดระยองบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ
พบว่าเสียทั้งหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องหากล้องจากจุดอื่น
จุดที่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุแต่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุไม่น่าที่จะมายิง
เพื่อหมายปองแก่ชีวิตแต่น่าจะเป็นยิงข่มขู่มากกว่า
เพราะว่าอย่างที่บอกไปปลอกกระสุนมันตกหลายต่อหลายตำแหน่งด้วยกันนะคะ
จากการสืบสวนเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งที่เกิดภายในการทำงาน
ภายในที่ทำงานของอบตชุมแสงซึ่งตำรวจได้สืบสวนทุกประเด็นนั่นแหละค่ะ
รวมถึงประเด็นชู้สาวด้วยนะคะยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ ครับ